จะวิพากษ์คดีของพระธรรมชโย
ห้ามพลาดวันนี้ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที